ตอนนี้นะคะดิฉันไม่แน่ใจว่าหลายคนต้องการการกดไลค์
เพื่อทำให้ตัวเองภูมิใจมากกว่าการทำความดีไปแล้วเหรอ?
จริงนะเพราะว่ามีผู้ชายคนนึงค่ะ
ลักษณะที่เท้าทั้งสองข้างเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เบรกและไม่ได้อยู่ที่คันเร่งเลย
เขาจิบกาแฟชิวในขณะที่ขับรถเอาไปดูภาพกันค่ะ
ชิลไหมอะ อะไรจะชิลขนาดนั้นฮะ
อะไรจะชิวขนาดนั้นชิวมาก
แต่ปกตินะคนที่ดื่มกาแฟในขณะขับรถก็ทำได้นะ
แต่เท้าต้องอยู่ที่คันเร่งกับที่เบรกไง
แต่อันนี้เหยียดขาบอกเมื่อยขาอารมณ์แบบประมาณเมื่อยขา
นิรภัยก็ไม่ใส่ เออเนี่ย
ใช้รถใช้ถนนทุกคนจงอย่าประมาทแม้เกิดพลั้งพลาดอาจตายได้ทุกเวลาเลย
เขาพูดจริงนะถ้าประมาทพลั้งพลาดเนี่ยมันตายได้ทุกเวลาเลยนะคะ
เอาเตือนกันไว้นะคะคลิปนี้ถือว่าผิดกฎหมายด้วยนะคะ
แม้ว่าสุดท้ายแล้วจะไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเฉียวชนขึ้น
แต่ผู้ขับขี่คนนี้ถือว่ามีความผิดข้อหา
ขับรถโดยประมาทหวัดเสียว
แล้วเขาบอกว่าถ้ารู้ทะเบียนนะตำรวจตอนนี้

แต่แม่มองไม่เห็นทะเบียนค่ะ